มาดูคดีนายเปรมชัยกับพวกที่ไปก่อเหตุล่าสัตว์ป่าใน พื้นที่ป่าคุ้มครอง เนี่ยนะคะอืมครับ
ดูเหมือนว่าคดีจะเงียบไปไหมคุณทัศนัย
ทีนี้ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็มีตัวแทนนิสิตคณะวรรณศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ย
เข้าเรียกร้องกับนายกรัฐมนตรีเลยนะบอกว่าอยากให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยลงมากำกับลงมาดูคดีที่เกิดขึ้นด้วยตัวท่านเองค่ะ
เงียบไป อย่าให้มันเงียบไปเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าคดีไม่มีความคืบหน้านะแล้วก็คดีนี้ก็ห่างหายไปจากหน้าสื่อด้วยนะ
นตรีและหัวหน้าคสช ติดตามการดำเนินคดีกับกลุ่มของนายเปรมชัยกนสูตรและพวก เพราะว่าคดีฆ่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของคนในสังคม
และนิสิตคณะวรรณศาสตร์
จากการติดตามจนถึงขณะนี้ปรากฏว่าการสอบสวน
ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควร
โดยเฉพาะไม่มีการเรียกนายเปรมชัยกับพวกเข้ามาสอบสวน
แต่กลับพุ่งเป้าไปที่
เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใยนะเรสวนแทน
เหมือนเจ้าหน้าที่เป็นจำเลยสังคม
รวมถึงไม่มีการเก็บหลักฐานคราบเขม่าวดินปืน

ทางตัวแทนนิสิตเห็นว่าเป็นการจงใจให้หลักฐานในคดีนี้อ่อนลงหรือเปล่า
นั่นสิฮะก็มุ่งเป้าไปที่หัวหน้าอุทยานเฉยเนอะ

ทางด้านของคุณเปรมชัยกับพวกก็ยังไม่ได้เข้ามาเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นในนามของนิสิตคณะวรรณศาสตร์
ก็เลยเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรี
สั่งการตรวจสอบคดีนี้อย่างตรงไปตรงมา
เพื่อเป็นบรรทัศน์ที่ดีของสังคม
และเพื่อไม่ให้นิสิตวรรณศาสตร์

ออกมาทำงานในพื้นที่อนุรักษ์ป่าไม้
ต้องรู้สึกหดหู่ต้องรู้สึกหมดกำลังใจ

บอกว่าสังคมออกมาช่วยกันติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
จะมีเบื้องลึกเบื้องหลัง
เพราะว่าก็เป็นบุคคลที่มีเงินนะครับมีอำนาจ
ก็คืออยากให้สังคมไทยเห็นความสำคัญของเรื่องนี้
ไม่อยากให้ปล่อยผ่านเพราะว่าโดนอำนาจของเงินมาทำให้ข่าวเงียบหรือครับ
แม้น้องพูดได้แบบว่าตรงใจนะ
ไม่อยากให้อำนาจของเงินมาทำให้ข่าวนี้เงียบ

คือชาวบ้านชาวช่องที่เขาเข้าไปเก็บของป่าฆ่าสัตว์เข้าคุกเลยนะ
ก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมค่ะพลตำรวจตรีธวัชชัยเมฆประเสริฐสุข
ผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลาง
รับนะคะว่าจากการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ลายนิ้วมือจากปืน
ยึดได้ในจุดเกิดเหตุสองกระบอก
พบดีเอนเอของนายเปรมชัยที่โกรงไกลปืน
ยาวใน๑ยาว๑ในสองกระบอก
แต่พิสูจน์ว่ากระสุนในตัวเสือดำยิงจากปืนกระบอกใดนั้นคงยาก
ขณะที่พนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียก
ครั้งที่สองให้นายเปรมชัยมาให้ปากคำในวันที่ห้ามีนาคมนี้
หลังจากที่ทนายความขอเลื่อนให้ปากคำครั้งแรก

ซึ่งคาดว่าสำนวนคดีจะแล้วเสร็จ
คือภายในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ค่ะ
อย่าให้เงียบนะฮะคดีใหญ่ขนาดนี้ต้องติดตาม